อยากได้ลูกผู้หญิงอะค่ะตอนนั้นน้องอยู่ในท้องประมาณห้าเดือนกว่า

คุณหมอบอกว่าเนี่ยคุณแม่จะเอาไว้เหรอ

โอกาสน้องจะพิการสูงมาก
ตอนนั้นใจสลายแล้วแม่ก็เลยตัดสินใจว่า
อายุของแม่คือยี่สิบเก้าย่างสามสิบค่ะ
ก่อนจะคลอดน้องทีก็มา admit ตามปกติ
พอดีว่าเกิดภาวะเหมือนกับน้ำคร่ำมันรั่วออกมา
นี่ก็มีเหมือนกับประสบการณ์คลอดลูกแล้วคนหนึ่ง

ตอนนั้นน้องอยู่ในท้องประมาณห้าเดือนกว่าๆ
พอมาโรงพยาบาลคุณหมอเวรบอกว่า
น้ำคร่ำรั่วเหลือน้อยมากเลย คือแบบ
ด้วยความที่หวังไว้มากว่า อยากได้ลูกผู้หญิงอะ
คือลูกคนแรกเป็นผู้ชาย
นอนโรงพยาบาลมาตลอดเพราะว่าแม่มีภาวะแท้งคุกคาม
แม่ทำงานค่อนข้างที่จะหนัก
ทั้งแบบทำงานที่โรงพยาบาลต้องเดินส่งแลบอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทีเนี้ยก็เดินขายลอตเตอรี่บ้างนู่นนู่นนี่นี่นู่นแม่คือทำหลายอย่าง
ช่วงนั้นก็คือแบบเออต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอะไรหลายๆอย่าง
เสร็จแล้วปุ๊บพอมีภาวะแท้งคุกคามคุณหมอก็แนะนำให้หยุดงาน
จนรักษาน้องมาได้ห้าเดือนกว่า
คุณหมอบอกว่าน้ำหนักน้องน้อยมาก และโอกาสที่น้องจะรอดเนี่ยน้อยมากค่ะ
น้ำหนักน้องได้แค่เจ็ดร้อยกรัม

พอให้ยาฆ่าเชื้อเสร็จแล้วเฮ้ยรักษาระดับน้ำครับน้ำคร่ำได้แล้วนะ
งั้นก็ไปนอนที่บ้านละกันเนอะ
คืนนี้ก็นอนที่นี่ก่อนเพราะว่ามันดึกแล้ว
พอช่วงประมาณตีสามกว่าๆค่ะ
แม่รู้สึกเจ็บท้องเตรียมแล้วเหมือนกับมี เมือกมีเมือกลูกออกมา
คุณหมอก็เฮ้ยตายแล้วทำไมถึงดีๆถึงจะมาคลอดฉุกเ
งั้นเอาคุณแม่เข้าไปห้องคลอดเลย
คุณหมอท่านหนึ่งคุณหมอท่านนี้บอกว่า
เพิ่งจะยี่สิบหกวีคเองยี่สิบหกวีคก็ยังไม่เต็ม
คุณแม่จะเอาไว้เหรอ ตัดสินใจได้ไหม
เพราะว่าโอกาสน้องจะพิการสูงมาก
แม่ตัดสินใจไม่ได้ตอนนั้นใจสลายแล้ว
เขาก็เลยเรียกญาติเข้ามาตัดสินใจช่วย
พอญาติเข้ามาญาติก็บอกว่าเอาแม่ไว้ก่อนแล้วกัน
แม่ก็ร้องไห้โฮออกมาเลยบอกเพราะว่าหมอตีเป็น
อดแล้ว abort คือการแท้งอะค่ะแม่ปวดท้อง ตอนนั้นคือทั้งปวดทั้งเสียใจคือแบบ วินาที
คือแบบเสียใจมากที่แบบว่าจะน้องจะไม่อยู่ด้วยแล้ว แต่ในในในท้องน้องยังดิ้นอยู่นะคะตึ๊กตัก
ตึกตักเหมือนเขา ถีบอะเพื่อ ที่จะหาทางออกมาเพราะว่าน้ำค่ำมันเหลือน้อยมาก ค่ะ ค่ะ
น้องก็เลยเหมือนกับไม่มีอากาศหายใจ
ช่วงสักประมาณหกโมงครึ่ง

พอนอนลงปุ๊บหัวน้องก็โผล่ออกมา
คอหัวน้องโผล่บอกตัวเองตัวเอง

พ่อเขาจะเป็นคนทำคลอดเอง
พอลูกออกมาจากเตียงแล้ว
เขาก็หยิบอุ้มแล้วก็เรียกร้องเรียกพยาบาล
บอกว่าเด็กเด็กออกมาแล้วนะ
พอเสร็จแล้วปุ๊บน้องพยาบาลเขาก็มาทำความสะอาดน้อง

เพราะว่าพ่อไม่ได้ใส่ถุงมือไม่ได้อะไรเลย
คือด้วยความที่ว่าพ่อเขาก็คิดว่า น้องตายในท้องแล้วอะไร
แต่จริงๆบอกว่า น้องน้อง ลูกยังหายใจอยู่ล
ยังร้องไห้อยู่อย่างเงี้ยพอทำความสะอาดน้องเสร็จแล้วก็เอาน้องไปวางที่เตียง
แล้วก็มีท่อออกซิเจนใส่ให้น้องแบบดมอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาก็เลยถามว่า เดินมาถามแม่ว่าแม่พร้อมหรือยัง
ถ้าพร้อมแล้วเดินไปปิดถังออกซิเจนน้องเลยนะ

วินาทีนั้นก็เลยขอน้องพยาบาลคนนั้นที่เคยร่วมงานกันนะคะ
ว่า น้องออยพี่ขอ ให้น้องช่วยช่วยน้องหน่อยได้ไหม

คือว่าคนเราอะผิดพลาดเขายังได้รับโอกาสเลย
แล้วเด็กอะจะไม่ยอมให้โอกาสเขาสู้หน่อยเหรอ
พอดีมีพยาบาลที่เป็นพยาบาลวิชาชีพเขาเขาก็แย้งขึ้นมาว่าน้องคนนี้ต้องรอด
เพราะว่าดูจากตัวแล้วน้องยังแดงอยู่น้องอะไรอยู่
เชื่อไหมคะเขาหายใจเองได้สามสิบนาทีโดยที่ไม่ใส่ออกซิเจน
เขาก็เลยไปติดตู้ตู้อบอีกครั้งหนึ่ง
อยู่ในตู้อบค่ะ คือมีภาวะหยุดหายใจโคม่า ค่ะ
ตอนที่หยอดตาจะมันมันจะมียาหยอดตาชนิดนึงที่เวลาคุณหมอจะตรวจอะค่ะ
พอหยอดแล้วเนี่ยน้องจะหยุดหายใจไปสักประมาณพักนึง
คือช่วงนั้นคือแม่ตกใจมากเพราะแม่กำลังจะไปไปส่งนมน้อง
แล้วต้องเจอภาพนี้คือพยาบาลก็จะมาแบบมาตีปุ๊บปุ๊บ
คือแบบตีเพื่อให้น้องได้กลับมาอะค่ะ น้องก็จะเขียวไปแป๊บนึง
วันนี้ลูกฉันต้องรอดนะ วันนี้น้องต้องอยู่นะ
คือไปหาน้องพยายามที่จะจับมือน้องทุกครั้ง แล้วก็บอกน้องว่า
วันนี้แม่มาหาแล้วนะ หนูต้องอยู่ หนูต้องสู้
วันไหนที่ร้องไห้ไป เหมือนกับเขารู้
เหมือน วันไหนที่เราร้องไห้ไปเหมือนกับวันนั้นอาการน้องจะแย่ด้วยนะคะ
เขาก็จะกำนิ้วเรา จริงๆแล้วหมออะก็บอกว่า
ไม่รับปากนะว่าน้องจะอยู่กับเราก็คือแบบให้ดูเป็นวันๆไป
เพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะตัวเล็กแล้วเล็กที่สุด
ตั้งแต่ที่เขารับเคสมา กลัวที่สุดคือเสียงโทรศัพท์ตอนกลางคืน
เพราะว่ากลัวทางโรงพยาบาลจะโทรมาว่าแม่น้องไม่อยู่แล้ว
แต่นางก็ไฟมาไฟมาเรื่อยๆจนถึงประมาณสองเดือนกว่า
คุณหมอมาตรวจพบเส้นเลือดที่มันโผล่มาจากประสาทตา
คุณหมอตรวจตรวจเช็ครอบนึงแล้วก็แบบยังไม่ผ่านสายตา
ถ้าไม่ทำโอกาสที่น้องจะมองไม่เห็นอะ

แม่ก็เลยตัดสินใจว่า ทำ
แต่ทีนี้พอเข้าห้องผ่าตัดใหญ่สิ่งที่แม่กลัวที่สุดคือจะไม่ได้ลูกกลับมา
เพราะว่าเด็กขนาดเนี้ยค่ะ ต้องวางยาสลบเนาะ
ถ้าเข้าห้องผ่าตัดใหญ่อะคือมันเสี่ยงอยู่แล้ว
น้องเข้าห้องผ่าตัดตั้งแต่บ่ายสาม
ออกมาประมาณหกโมงเย็นนะคะ น้องก็สลบออกมา
น้องน้องสลบไปสามวันเต็มๆค่ะ
คุณหมอก็เลยให้เข้าเลือดเพราะว่าน้องซีดแล้วน้องก็ทานอะไรไม่ได้
เพราะว่าอาจจะเกิดแบบเมายาสลบ
พอหมอมาตรวจอีกทีเออสายตาผ่านแล้วนะ
น้องดีขึ้นแล้วแหละคุณแม่งั้นก็ให้หมอหัวใจมาตรวจ
เหมือนกับจะมีหัวใจผิดปกติแล้วก็เหมือนกับสมองอาจจะมีน้ำคลั่งนิดนึง
คุณหมอก็เลยส่งเข้าอุโมงค์ค่ะเพื่อจะจะตรวจน้องแบบอย่างละเอียด
นอนอยู่โรงพยาบาลสักประมาณรวมๆแล้วสี่เดือน
แต่น้องแบบน้องสู้มากเลยนะ
พัฒนาการน้องจะเหมือนเด็กเจ็ดเดือนคือเพิ่งคลาน
จริงๆแล้วเด็กสิบเดือนน่ะเขาจะคลานไปแล้ว
เขาจะคลานเขาจะนั่งได้แล้วแต่น้องเพิ่งจะนั่งแบบนั่งก็ยังนั่งไม่คล่องอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่ก่อนจะคลอดคิดแล้วค่ะว่าลูกเราไม่ครบแน่นอน
ก็เลยตัดสินใจคุยกับแฟนว่าจะเอาไว้
ตัดสินใจแล้วว่าจะเอาไว้ทำยังไงก็จะเอาไว้
ต่อให้พิการก็จะเอาไว้ก็จะเลี้ยง
ก็คิดคิดมาตลอดว่าน้องคงไม่อยู่กับเราอะ
คือแต่จะทำให้น้องให้น้องอยู่กับเราได้นานที่สุด
เท่านั้นเองค่ะ ไม่ได้คิดอะไรมากเลย
เราเหมือนกับว่าวันนั้นเราเชื่อสัญชาตญาณของเรามากกว่าอะค่ะพี่
นึกออกไหมคะคือเราอยากได้ลูกแต่ว่าหมอไม่ให้เอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็คงไม่ได้เจอหน้าลูกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ พอถึงข้างหลังมา
เหมือนกันหมดแล้วทีนี้เขาก็อธิษฐาน
เขาไม่รู้ว่าเขาจะตั้งชื่อแจ้งเกิดลูกว่าอะไรดีเขาก็เลย
หากบุญใดที่ลูกได้ทำมาก็ขอให้บุญรักษาตัวน้องเอง
ก็เลยก่อนหน้านี้คือคิดมาเป็นร้อยๆชื่อ
เพราะว่าจะเอาคำชื่อพ่อกับชื่อแม่มาผสมกัน
สุดท้ายก็เลยมาเป็นบุญรักษา
ส่วนชื่อเล่นเนี่ยยายเขาเป็นคนตั้งเป็นน้องใบบุญ